ส่วนเรื่องนี้ครับ รถกระบะ ทางรถไฟไม้กั้น
แต่อย่างแรกที่จะจะให้ดูและช่วยกันคิด
คือไม้กั้นมันมันแทงเข้าไปแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวเรื่องต่อไปค่อยเล่า โอ้ย เข้า
ไปยังไง ฝ่าและฝ่าแต่ ว่า เข้ากระจกหน้า เข้ากระจกหน้าฝั่งคนนั่งข้าง ฝ่าไม้กั้นเหรอหรืออะไร ฟาด ลงไป เออ
คนขับนึกภาพนะ ไฟทะลุเอากระจกข้างแคปหลังคนขับเห็นไหม เออ เออใช่ มันต้องฟาดลงมาแล้วโดนไอ้โครงรถเขาเรียกว่าอะไรคานอะไรคะ เออ แล้วมันก็เลยงอเหรอ อ่า ไอ้คันเอ เออ อะจะเล่าให้ฟัง คุณผู้ชมครับไอ้ตรงนี้นะเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
ชาวเน็ตตั้งคำถามแบบที่เบิร์ตถามคุณผู้ชมนั่นแหละนะครับ
ว่าเหล็กกั้นมันลงมายังไงเอาล่ะเอาล่ะนะครับ
ทีมข่าวไปสอบถามเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ กับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็ได้รับคำชี้แจงเดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง ค่ะ
เอาสภาพรถกระบะก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงนี้คือ
จุดข้ามทางรถไฟคลองมวลชาวบ้านเรียกว่าจุดสะพานโค้ง
ตะบนหนองช้างแล่นห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ารถกระบะคันนี้เป็นรถของแม่ค้าขายขนมเป็นผู้หญิงอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
อยู่ในรถกระบะนี่แหละได้รับบาดเจ็บถูกเหล็กกั้นทางรถไฟกระแทก
เบ้าตาขวาเป็นแผลฉีกขาดแล้วก็บวมช้ำ
ชาวเน็ตบางคนถามว่าไอ้เหล็กกั้นเนี่ยมันเสียบเข้าไปแบบนี้ได้ยังไงเจ้าของคลิปอธิบายบอกว่า
เหล็กกั้นเนี่ยมันตึงตึงตึงตึงลงมาแต่ ไม่มีรถไฟมานะ ค่ะ อ้าว
แต่มันเป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะมาพอดี เสียบเข้ากระจกหน้ารถมันก็เลื่อนไง ค่ะ
อ่า เลื่อนไปมันก็ ทะลุพรวดเข้าไป เออ ไม้กั้นมันขัดข้องเหรอ
ใช่ดอม เออ อะ อะ ผมถามผมถามคุณผู้ชมถามดอมอ๋อ ก็รถไฟยังไม่ มา พี่เบิร์ต
ถามน้ำแข็งตอนนี้ก่อนเครื่องกั้นลงมาเองไม่มีรถไฟเครื่อง
เครื่องกั้นเนี่ยเกิดความขัดข้องเนี่ยเขาบอกเครื่องกั้นถนนขัดข้อง
โปรดระวังรถไฟเอ้ยแต่ป้ายนี้เอามาติดหลังจากที่เกิดอุบัติ
ไหมเอาถามถาม เดี๋ยวกันนะถ้าลำดับก่อน ไม้กั้นขัดข้อง อ่า
ใช่ไหมรถไฟยังไม่มาครับรถกระบะก็เลยขับไปโดยที่ไม่รู้ว่า

มันน่าจะเป็นความผิดพลาดของไม้กั้นป่ะ

ไม้กั้นมันลงมาแบบนี้เราได้รับคำตอบแล้วว่า
เอาล่ะมันเสีย นะครับอืม

รถไฟก็ชี้แจงนะครับบอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
หลังเกิดเหตุทันทีแล้วยอมรับว่าขณะนั้นเครื่องกั้นขัดข้อง
ฟ้าผ่าฟ้าขนองไงมันก็ทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์อะมันมันมันแบบมัน error
ไม้กั้นมันก็ขึ้นลงเองโดยไม่มีรถไฟ

ถูกต้องแต่รถกระบะไม่ยอมหยุดรอไง
พยายามขับเบี่ยงหนีไงจนชนแล้วก็เหล็กมันทะลุเข้าไปแบบนั้น
ขณะนี้การรถไฟได้ซ่อมแซมไอ้เครื่องกั้นที่ชำรุดนี้
เปิดใช้งานได้ตามปกติแล้ว
แล้วทางคดีคุณผู้ชมครับ
คนขับรถกระบะจะต้องถูกปรับตามพรบจราจรทางบก
เนื่องจากฝ่าฝืนสัญญาณเตือนว่ารถไฟกำลังจะแล่นผ่าน
มีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทยังไม่พอ
ไม้กั้นที่เสียหายประมาณหมื่นหนึ่งต้องซ่อมให้การรถไฟด้วยครับ

แปลว่าเวลาที่ไม้กั้นมันเสียไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
เราก็ต้องจอดรอ ไม่ว่าจะยังไงก็ ต้องจอดรอครับ

กฎหมายว่าแบบนั้นว่าคุณไม่จอดรอไง
คุณก็เลยทำให้ไม้กั้นมันพัง

แล้วไอ้ไม้กั้นที่มันกั้นลงมา
แล้วถ้าทำให้คนเขาเสียประโยชน์จากการจะต้องเสียเวลานะครับ
ไปขายของไม่ทันของบูดของเสีย

คือดูตามข้อกฎหมายที่พี่เบิร์ตบอกเมื่อกี้เนี่ย
ฝ่าฝืนสัญญาณเตือนว่ารถไฟกำลังจะแล่นผ่าน

แต่ต่อให้ไม่มีไม่มีรถไฟมา
แต่สัญญาณมาก่อนเรา อ๋อเหรอ กฎหมายว่างั้น
ถึงแม้ว่าไม้กั้นจะเสียก็ตาม
คุณต้องหยุดเพราะว่านั่นคือสัญญาณเตือนไม่ให้คุณผ่านไป
คุณผ่านไปไงก็เลยไปชนไม้กั้น
คุณก็จ่ายตังค่าไม้กั้นด้วย จบไหม เอาเหอะ เอา